คุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี้เที่ยวขับรถขี่รถเสียงดังนี่ไม่ได้แล้วนะ
บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเท่ใช่ไหม
แต่มันอาจจะกลายเป็นปัญหาได้เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นที่นครนายกค่ะ
คือขี่มอเตอร์ไซค์ไงแล้วเครื่องมันเครื่องมันแรงเสียงมันดัง
ปรากฏว่าไปไม่ถูกใจกับอีกกลุ่มนึงเพราะว่าเบิ้ลเครื่องเสียงดัง
ไปโพสต์ท้าทายด่ากันอยู่ในเฟซบุ๊คสุดท้ายเจอกัน
ต่อยกันยับเลยนะคะลองไปดูคลิปที่เขามีเรื่องกันหน่อยค่ะ
เขาพูดอยู่บอกว่าไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าแต่พี่เอามาเม้นด่าเต็ม

เรื่องของเรื่องก็คือเบิ้ลเครื่องเสียงดังไม่พอใจกัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันที่หกมิถุนายนค่ะ
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลบ้านนา

ก็โทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ

ว่ามีฝ่ายหนึ่งไม่รู้ฝ่ายไหนแหละเบิ้ลเครื่องเสียงดัง
อีกฝ่ายไม่พอใจเลยไปโพสต์ด่าไปคอมเมนต์ตอบโต้กันอยู่ในเฟซบุ๊กนะคะ
ทีมข่าวไปสอบถามนายจิรพันธ์บุญสงฆ์นะคะ
เจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ที่เป็นพ่อของวัยรุ่นคนหนึ่งที่ชกต่อยกันนี่แหละ
พ่อเล่าให้ฟังบอกว่าก็ก่อนเกิดเหตุลูกชายกับเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้ออะไร

ทีนี้ระหว่างทางดันไปเจอกลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีขวางทางอยู่พอดี
ทีนี้พอแซงไปปุ๊บหันกลับมาอ้าวนี่ด่าอยู่ในเฟซบุ๊กนี่
จำได้เท่านั้นแหละค่ะอีกฝ่ายหนึ่งก็จำได้เหมือนกัน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยค่ะ มันหมดแล้วก็ดันรถกันมา ดันรถกันมาแล้วก็มาเจอกลุ่มที่ มีมีทะเลาะกันในเฟซ อยู่แล้ว อยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว แล้วก็ดัน
มาแซงกัน แซงไม่ได้จะดันขึ้นไม่ได้ไอ้คนนี้ไม่ให้ขึ้นอันนี้จะดัน เลยอะไรเงี้ยน่าจะดันดันผ่านมามันไม่ให้ผ่านอะไรเงี้ย
จนจังหวะผ่านได้ก็มองหน้ากันอะไรอย่างนี้

ปัญหา ของของเพื่อนของน้องเพื่อน

แต่ลูกชายก็เป็นคนที่จะเคลียร์ให้อะไรอย่างนี้

มองหน้าเอ่ยเสียงดังเอ่ยท้าทายในเฟซบุ๊กเอยเนี่ย